ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เปิดเส้นทางรวยของอาณาจักรอาหารทะเลเฮียไก่ซีฟู้ด

ขายกว่าวันละแสนจากคนเคยล้มละลาย กัดฟันสู้จนกลับมาเปิดร้านใหม่ด้วยเงินลงทุนกว่า ยี่สิบ ล้าน หลวงเคล็ดลับอาหารฮาลาลอร่อยจนใครชิมแล้วก็เหมือนจะบินได้
ยอดขายวันละสี่หมื่นบาทจากร้านนาเดียอร่อยเหาะกับชีวิตสุดพลิกผัน
เคยเป็นหนี้ถึงสิบล้านอดทนสู้จนมีวันนี้
อะไรทำให้พวกเขาฟันฝ่ามรสุมชีวิตจนมาประสบความสำเร็จได้
ซีฟู้ดชื่อว่าเฮียไก่ซีฟู้ด เกินคำว่าสดเพราะว่าเขาขึ้นมา
หอยทั้งหมึก วันหนึ่งนะ น้อยๆเลยคือแบบแสนนี่ต้องมีแน่ๆ ยอดขายเป็นไงยอดขาย
ตามมาดูว่าเศรษฐีป้ายแดงคนนี้เขาทำยังไงครับผม

เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราบุกมากันที่ร้านเฮียไก่ซีฟู้ด
ย่านพระนกร้านนี้นะครับ
เรียกว่าเป็นอาณาจักรอาหารทะเลที่สดสด
เพราะโชว์ให้เห็นกันหน้าร้านแบบนี้เลยล่ะครับคุณผู้ชม
โดยอาหารทะเลที่นี่เนี่ยจะถูกยกขึ้นรถ
และมาพักไว้ที่บ่อมีทั้งกุ้งมังกรกุ้งแม่น้ำหมึกหอย
หรือจะเป็นกั้งตัวเป็นแบบนี้เขาก็มีนะ
ซึ่งที่ร้านเนี่ยก็จะมีเมนูต่างให้ลูกค้า
ทั้งเมนูอาหารไทยซีฟู้ดอาหารจีน
หรือจะทานแบบซาซิมิเขาก็มีนะจ๊ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยร้านเฮียไก่ซีฟู้ด
เปิดมานานกว่ายี่สิบปีแล้วล่ะครับ
สาขาแรกอยู่ที่หาดใหญ่
และยกความสดจากทะเลมาในกรุงเทพเป็นสาขาที่๒
โดยเจ้าของร้านก็คือเฮียไก่คนนี้เลย
เอาเป็นว่าตามเฮียป้องและน้องจ๊ะไปทำความรู้จักกันเลยครับ

เอากุ้งมังกรจาก อันดามันฮะ

ก็เนื้อทำเอ่อผัดซอส เอ็กซ์โอ

นี่นี่กุ้งธรรมชาตินะครับ

มีน้ำทะเลกับน้ำจืดมาผสมกันครับ

อุ้ยปลาเนี่ยตื่นเต้นว่ะ
เต้นมันจะเต้น
อันนี้คือปลาหมึกสาย ปลาหมึกสายเป็นๆเลยครับ
เฮียเฮียบอกว่าเป็นเจ้าแรกที่ ที่ผมเอามาลงในกรุงเทพครับ
นี่ นี่คือหมึกกล้วยครับ ไม่มี มีพิษไหมเนี่ยเฮียไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีต้องต้องจับต้องจับตรงตัว

อย่าโดนหัวนะ ได้ได้ไม่โดน ทำไม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะย้อนมากัด

โอเคครับเฮียเชิญลงบ่อจ้ะครับครับครับ

ได้พี่ไม่เป็นไรตอนเป็นๆอยู่ ต่อไป
อ๋อเนี้ย แต่หมึกช็อตนี้ผมแนะนำไม่อร่อยนะฮะ

มันซื้อสไลด์แบบสดๆไม่ได้ อ๋อซาซิมิ
ดีกว่า เรียกว่าสั่งตรงจากทะเลแล้วก็ลงบ่อยังสด ซื้อที่นี่ดีกว่าครับ

อาหารทะเลมากมายหลากหลาย แต่เริ่มที่ ก่อน ค่ะ กุ้งมังกร จะบ
ว่ากุ้งมังกรทำได้หลายเมนูเราไปดูกันเลยว่าเฮียไก่จะทำเมนูอะไรให้เราบ้างนะคะ
เฮียบอกจะเปิดด้วยเลือดเลยเราไปกินเลือดกัน ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องจ๊ะจะบุกเข้าครัว
ไปดูเคล็ดลับการทำกุ้งมังกรแบบสดซึ่งหนึ่งในเมนูยอดนิยมของทางร้านก็คือกุ้งมังกรซาซิมิ
เพราะลูกค้าจะได้เห็นเลือดกุ้งมังกรแต่เลือดกุ้งมังกรเนี่ยจะใช้ไปทำอะไร
เราขออุบไว้ก่อน เพราะช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกินปลาแม่น้ำสดสดกันที่จังหวัดนครสวรรค์
และร้านเด็ดขึ้นชื่อเรื่องของปลานั่นก็คือครัวป้าแกรบนั่นเองล่ะครับ
เราค้าขายมาประมาณสี่สิบกว่าปีชาวบ้านจะมาส่งของเราที่ร้านสดใหม่ทุกวัน
เพราะเรารับซื้อตั้งแต่ตีสี่ตีห้าถึงสามโมงเช้า
พอเรามีวัสดุของเราเองเราก็เกิดอยากขายอาหารตามสั่ง
ซึ่งความสดของปลาไม่ต้องห่วงเลยล่ะครับเพราะป้าแกรบเอง
ก่อนจะมาเปิดร้านอาหารแบบนี้เนี่ยเขามีอาชีพรับซื้อปลาสดจากชาวประมงในพื้นที่
เพื่อส่งขายในจังหวัดนครสวรรค์เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเป็นแม่ค้าปลาก็เปิดร้านอาหารมันซะเลย
แล้วเมนูเด็ดของทางร้านที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งคือเมนูอะไรล่ะครับ
ก็มีแกงป่าปลาเนื้ออ่อนแล้วก็มีแกงชูชีแห้ง
แล้วก็มีต้มยำปลาช่อนปลากดคังทอดมันปลากาย
เรียกได้ว่าที่ร้านครัวป้าแกรบมีของอร่อยมากมายเลยทีเดียว
เลยไม่พลาดที่จะบุกเข้าครัวพาไปดูวิธีการทำทอดมันปลากราย
เมนูขึ้นชื่อของทางร้านอีกหนึ่งเมนูครับเริ่มกันที่ร้านจะตีเนื้อปลากายทุกเช้า
โดยจะขูดเอาแต่เนื้อปลาแล้วใช้มือตีเนื้อปลาเพื่อให้เนื้อปลานั้นเด้ง
จากนั้นนำพริกแกงที่ปรุงไว้มาใส่ตีรวมกันกับเนื้อปลา
สุดท้ายใส่ถั่วฝักยาวหั่นและใบมะกรูดซอยตีให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ก็จะได้ทอดมันปลากายเนื้อเด้งเหนียวรสจัดจ้านกันแล้วล่ะครับ
ใครที่อยากทานปลาที่หากินยากก็สามารถโทรมาสั่งป้าแกรบกันไว้ก่อนได้เลยล่ะครับ
รับรองได้กินสมใจแน่นอน
อีกหนึ่งร้านอร่อยที่จะพาไปชิมนั่นก็คืออาหารเวียดนามที่ร้านปากหม้อผู้ผ่าน
อาหารเวียดนามหนึ่งเดียวในจังหวัดร้อยเอ็ด ร้านของเราเปิดมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เมนูที่ลูกค้าส่วนมากมาที่ร้านที่จะต้องสั่งทานนะคะ ก็จะเป็นเมนูปากหม้อค่ะ
ก็จะเป็นปากหม้อยวนจะเป็นตัว signature ของทางร้านเลยค่ะ แล้วก็เป็นพิซซ่ายวน
แล้วก็ไข่ม้วนไข่พับ นอกจากนั้นก็ยังมีก๋วยจั๊บแล้วก็เป็นตัวก๋วยเตี๋ยวปากหม้อค่ะ
ออเดอร์ของเรานะคะ พวกปากหม้อนะคะ มากกว่า หนึ่งร้อย ออเดอร์ค่ะ ส่วนทางด้านก๋วยจั๊บญวน หรือก็ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
วันหนึ่งจะประมาณมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชาม ร้านนี้มีเมนูอาหารเวียดนามให้ลูกค้าได้เลือกกินมากมาย
เรียกว่ากินได้ทุกวันก็ไม่มีเบื่อเลยล่ะครับขายกันมือเป็นระวิงแบบนี้อยากรู้แล้วล่ะสิครับว่าในแต่ละวันใช้วัตถุดิบเยอะขนาดไหน
ไส้ปักหม้อนะคะ ใช้หมูสับประมาณวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวกระดูกเล้งที่เรามาทำน้ำซุปใช้ประมาณวันละ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโล
หมูยอที่เราใช้ในในร้านทุกอาหารทุกประเภทผลิตเป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะของเราเองนะคะ
หอมเจียวที่เราใส่ในปากหม้อหรืออาหารผลิตเองเช่นกันค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ทางร้านนะคะ
เราก็จะเน้นความใหม่สดสะอาดค่ะ ได้ยินมาว่าทีเด็ดพระเอกของร้านนี้
อยู่ที่ไส้ของข้าวเกลียบปากหม้อมีสูตรลับอะไรกระซิบบอกหน่อยได้ไหมล่ะครับ
ที่ร้านของเรานะคะก็จะใช้วัตถุดิบที่สดใหม่และมีคุณภาพค่ะ อย่างไส้ของเราก็ใช้หมูที่ไม่ติดมันนะคะ
ผัดรวมผสมกันกับต้นหอม จากนั้นก็จะนำมาปรุงรสเล็กน้อย
ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านให้มีรสชาติที่กลมกล่อมอร่อยค่ะ น้ำลายจะไหลแต่ก็ไม่ลืมเก็บภาพวิธีการทำข้าวเกรียบปากหม้อยวนมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
เมนูปักหม้อยวนของเรานะคะ ก็จะใช้แป้งนะคะ เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
เราจะโม่เอะนะคะนำแป้งที่เรานึ่งได้นี้นะคะ มาใส่ไส้ใส่หมูยอเข้าไป ก็จะพร้อมเสิร์ฟ
สูตรลับความอร่อยที่ยาวนานกว่าสามสิบปีนี้ได้จากที่ไหนกันล่ะครับ
ทางร้านเราได้สูตรมาจากคุณยายเป็นคนชาวเวียดนามที่อยู่จังหวัดสกลนครนะคะ
จากนั้นมาก็ได้เอาสูตรเนี่ยค่ะมาปรับเปลี่ยนพัฒนาการให้รสชาติอาหารถูกปากของคนไทย
จากเมนูอาหารเวียดนามที่ถูกปากของลูกค้าแล้วฝากคุณแนนให้กำลังใจหรือแง่คิดดีกับเพื่อนร่วมอาชีพของเราหน่อยได้ไหมล่ะครับ
ก็อยากให้เตรียมตัวรองรับรับมือกับลูกค้าที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็ถ้ามีเมนูไหนที่เราสามารถพัฒนาต่อยอดขึ้นมา
เพื่อที่จะเป็นเมนูที่เป็นหลากหลาย เพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับร้านค้าทุกๆท่านสู้ไปด้วยกันนะคะ
ส่วนช่วงหน้าใครที่อยากรู้ว่ากุ้งมังกรตัวโตแบบนี้เขาเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ
มีเหตุการณ์ที่ภรรยาจะต้องเลิกกัน หนักสุดในชีวิตครับแม่หนีไปก็เหลือลูก
ตอนนั้นก็คือไปลงทุนทำอะไร ทำบ่อทรายซื้อที่ก็ห้าล้านเพื่อจะไปดูด ทรายซื้อ เรือ ไปดูดทรายแล้ว ซื้อ
ดูเรือดูดทราย ความที่ไม่รู้สรุปเขาหลอกเรา
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็เจ๊งแล้ว
หลังจากที่เฮียป้องและน้องจ๊ะเลือกกุ้งมังกรกันไปแล้ว
ต่อไปเราก็จะไปดูเคล็ดลับการทำกุ้งมังกรซาซิมิ
และที่หลายคนอยากเห็นนั่นก็คือเลือดของกุ้งมังกร
ส่วนรสชาติและสีของเลือดกุ้งมังกรจะเป็นแบบไหน
เฮียป้องและน้องจ๊ะไปกันเลยครับ

เฮ้ยเลือดสีน้ำเงินแล้วในนี้มีอะไรบ้างคะเฮีย

อันนี้เหมือนเป็นเมนูที่แบบเขามาค้นหามันต้องมาเจอต้องมาทานให้ได้

เอางี้เหมือนเราเราได้เรากินทะเลอะเหมือนเขาเอามวลของทะเลมาผสมปนเป

สองเดี๋ยวนี่แร่เป็นซาซิมิใช่ไหมครับ
นี่คือวิธีการแรกเดี๋ยวให้ให้เฮียป้องเรานะคะกินแบบสด

ใสเด้งนิ่มหอมกลิ่นทะเล
แต่ไม่หมดเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชม
พอได้กุ้งมังกรซาซิมิมาแล้วเนี่ย
ก็ยังมีเนื้อส่วนอื่นที่เหลืออยู่
ให้สามารถนำไปทำได้อีกหนึ่งเมนู
จะเป็นอะไรตามน้องจ๊ะไปกันเลยครับ
เอาละค่ะเมนูต่อไปนะคะเราจะทำกุ้งมังกรผัดซอส เอ็กโอ

มีก็คือหนึ่งปลาเค็มนะฮะกุ้งแห้ง หอมแดง หอมแดงบ้าน นะหอมแดงบ้านนะครับ กุ้งแห้ง หอมแดงซอย
พริกแห้งนะครับ กระเทียมสับนะครับพริกขี้หนูนิดนึงนะฮะหอยเชลล์แห้ง ค่ะ
อ๋อทุกอย่างเนี่ยมารวมกันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ใช่ครับ

นี่คือซอส เอ็กซ์ โอ ที่เราเตรียมไว้แล้วครับ

อุ้ยไฟแรงมากเลยอะ

ไปนะคะก็คือใส่จานและจัดจานก็คือจบเลย

เสร็จแล้วนะคะเมนูกุ้งมังกรผัดซอส เอ็กโอ ค่ะ
ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องจ๊ะจะได้ลิ้มลองความสดของอาหารทะเล
แต่มีเมนูเดียวเนี่ยคงจะไม่ได้
วันนี้เฮียไก่เลยขอเปิดสูตรลับอีกหนึ่งเมนูเด็ดประจำร้านนั่นก็คือ
แกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อน
โดยที่ร้านจะใช้พริกแกงที่ทำสดใหม่ทุกจาน
เริ่มจากนำขมิ้นสดพริกกะเหลี่ยงกระเทียมกะปิไปปั่นรวมกัน
จากนั้นต้มน้ำให้เดือดเติมพริกแกงที่ปั่นเสร็จแล้วตามด้วยเนื้อปลากระพงแล่สดใหม่
และยอดมะพร้าวอ่อนปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวมะนาวสดน้ำปลารอเนื้อปลาสุก
จากนั้นก็ตั้งใส่หม้อพร้อมเสิร์ฟให้เฮียป้องและน้องจ๊ะชิมได้เลยล่ะครับ
มาดูเมนูเด็ดของร้านเฮียไก่ซีฟู้ดนะครับ
อันนี้เดี๋ยวจะบอกว่าแนะนำเลยอันแรกกุ้งมังกรเจ็ดสี

เนื้อปลากระพงคือมันสดมากทุกคน
มีความแบบเด้งแบบนุ่มแบบอร่อย
อันนี้อร่อยจริง กำลังดี กั้งเขาตัวแบบใหญ่มากแล้วที่สำ
เนื้อแน่นแบบสดเลยทุกคน

ไม่ได้หวานปี๊ดครับหวานหอมแบบน้ำผึ้ง

สด พอกินแล้วจะรู้เลยว่าสด ใช่ครับหัวใจร้านเฮียไก่ไปจาก

เรียกว่าทั้งความสดของอาหารทะเล

ก็ทำให้เฮียป้องและน้องจ๊ะ
ติดอกติดใจกันเลยทีเดียว

จะมีร้านอาหารได้ใหญ่โตมาจนถึงทุกวันนี้

เคยล้มจากการทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
จนทำให้โดนยึดบ้านยึดคอนโด
ถึงขั้นถูกฟ้องล้มละลายมาแล้ว

ก็ปลาทูมาขายสองสามร้อยโลสามสี่ร้อยโล

เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่ภรรยาจะต้องเลิกกัน

สุดในชีวิตเราเลยไหมคะ ใช่หนักสุดในชีวิตครับ
ตั้งเป้าว่าชีวิตเราเนี่ยคุณพ่อพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกัน
เนี่ย ก็ต้องมีความสุขที่สุด
แต่จู่ๆอ้าว แม่หนีไปก็เหลือลูก
ผมก็พาลูกตะเวนซื้อปลาซื้ออะไร
คิดว่าขับชนลงลงไปในทะเลดีกว่า

ดูแลไปแล้วสรุปเลิกจากขายขายปูขายปลานั้น

แต่ว่าเราก็ขายอาหารทะเลอยู่
คราวนี้ร้านอาหารดังในในต่างจังหวัด
เขามาเห็นปลาเรากุ้งหัวหอยปูปลาเราเป็นเป็น
ไม่เหมือนใครเขาก็จะมาสั่งของเรา

คือก็ลูกค้าบอกว่าเจ๊ไก่เอากุ้งเอาเอากั้งให้สองกิโล

แต่ว่าการทำงานมันหลายหัว

เดี๋ยวม้าขอออกไปข้างนอกดีกว่า

แล้วรายได้ดีไหมคะตอนนั้น ก็

ดีจนสามารถซื้อบ้านหลังราคาห้าล้านได้หรอครับ
ทันเวลาที่สัญญากับลูกสาวไว้ไหมครับ เหลือสาม

หลังที่คุณพ่อซื้อเป็นหลังใหม่เนี่ย

เพราะปกติก็นอนกับนอนกับอาม่านอนกับ

แล้วที่ที่สำคัญคือเวลาป๊าทำอะไรอะค่ะ

เลือกเตียงเลือกธีมอะไรที่มันเป็นแบบสีที่ที่ลูกสาวชอบ

หมิวพ่อต้องออกไปอยู่กับอาม่านะลูกอย่างนี้

เราเด็กเราก็เลยรู้สึกว่าอ้าว
ทำไมต้องออกไปในเมื่อถ้าไม่ทำเนี่ย

แล้วคือทำไมต้องทิ้งคนอื่นนะคะ

เขาทิ้งเขาทิ้งเราไว้ให้อาม่าเลี้ยง
ทั้งที่เราก็เป็นเด็กเราก็ตอบเขาไม่ได้ว่า

คือป๊าก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเรารู้สึกขาด
ความรักของคำว่าพ่อไม่จำเป็นต้องพูดเลย

แล้วทำได้ทำได้ก่อนสัญญาด้วยนะ
ที่หมิวจะบอกก็คือขอบคุณที่วันนั้นอะ

แล้วก็ขอบคุณที่ป๊าเลือกทางที่มันดีกับลูกในอนาคตอะค่ะ

ต่อให้หมิวจะมีครอบครัว

แต่ป๊า ก็ยังห่วง

ในที่สุดเฮียไก่ก็บริหารร้านเฮียไก่ซีฟู้ดสาขาหาดใหญ่อีกห้าปี
จนกลายเป็นร้านโด่งดังประจำจังหวัด

อยากให้เฮียไก่บอกคุณผู้ชมคนที่ยังมีจะเปิดร้านอาหารหรือทำธุรกิจ
พยายามต่อสู้ ลุกขึ้นล้มแล้วต้องสู้นะฮะ ผมล้มมาหลายครั้งแล้ว สู้สิครับชนะแน่นอนครับ
จากความสำเร็จที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาจนกลายเป็นร้านที่ใหญ่โตอย่างเฮียไก่ซีฟู้ด
กับช่วงริมทางสร้างเงิน
วันนี้น้องใบตองจะพาแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงไปเปิดเคล็ดลับการสร้างเงินสร้างอาชีพ
เมนูสองเมนูทำง่ายมีทั้งหมูปิ้งริมทาง
และเนื้อย่างร้านเด็ดจะเด็ดขนาดไหน
ตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
มากันที่ร้านหมูปิ้งลุงอ้วนศรีลม
เป็นร้านลับอยู่ในสวนพลูซอย๓
เปิดมานานกว่าสี่สิบปีจากรุ่นพ่อส่งมาถึงรุ่นลูกชาย
ขายกันอย่างต่ำก็ร้อยโลเลยล่ะครับ
เยอะขนาดนี้เนี่ยเคล็ดลับคืออะไรกันล่ะครับเนี่ย
ทีเด็ดที่ทำให้ร้านเราขายดีและเป็นตำนานคืออะไรคะ

ของร้านผมเนี่ยจะเลือกใช้เฉพาะเนื้อหมู

ซึ่งมันเนี่ยมันจะแซมทุกอนูของเนื้อเลย
แล้วเราต้องเอาไปหมักหรืออะไรไหมคะ
ในการหมักนะครับเราก็จะใช้วิธีการหมักสูตรพิเศษของเรานะครับ
ซึ่งจะหมักทิ้งไว้เนี่ยในถังน้ำแข็งเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้ววันหนึ่งใช้หมูเยอะแค่ไหนอะคะพี่

แต่ว่าที่เด็ดจริงของร้านนี้

เปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับน้ำจิ้มได้ไหมคะ ได้ครับ

และนี่ก็คือน้ำจิ้มมะขามสูตรเด็ดของทางร้าน
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมต้องตั้งใจดูกันให้ดีนะครับ
จะได้นำสูตรไปปรับใช้สร้างงานสร้างอาชีพกันได้เลย

น้ำมะขามในนี้นะครับก็จะมีน้ำมะขามกับน้ำตาลปี๊บนะครับ
ขั้นแรกเลยเราต้องบีบมะขามนะครับ
นี่คือน้ำมะขามที่คั้นออกมาแล้ว
ก็มาเติมเกลืออันนี้ความเผ็ดเนี่ยก็
แล้วแต่เหมือนกันประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ค่ะเรียบร้อยแล้ว
นี่คือสูตรเด็ดของน้ำจิ้มหมูปิ้งลุงอ้วนศรีลมค่ะ
ต่อไปเรามาชิมรสความอร่อยของหมูปิ้ง
และน้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้านหมูปิ้งลุงอ้วนศรีลมกันเลยครับ
หนึ่งไม้ราคา สิบสามบาท

อร่อยมากหมูนุ่มมากแล้วมีความฉ่ำหอม

มีมันแทรกนิดนึงนิดเดียวไม่ได้เป็นมันก้อนนะ
นี่ขนาดยังไม่มีน้ำจิ้มนะยังอร่อยขนาดนี้

น้ำจิ้ม อืมน้ำจิ้มอร่อยมาก รสจัดจ้านเปรี้ยวเผ็ดเค็มนิดๆสำหรับคนที่

ลมนะครับ เปิดอยู่ที่สวนภูซอยสามนะครับ มาขายตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปครับ จนกว่าของจะหมด ค่ะ
อิ่มอร่อยกับร้านริมทางสร้างเงิน
กับหมูปิ้งลุงอ้วนศรีลมกันไปแล้ว
ต่อไปเราเปิดเคล็ดลับเนื้อย่างสูตรเด็ด
ที่ใช้เนื้อวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยโล
ย่างกันทีเนี่ยสามเตาแบบนี้เลยล่ะครับ

มีเนื้อย่างคอหมูย่างแล้วก็ไส้ย่างกรอบครับ

ชอบกินชอบทำแล้วก็ทำเอง
แล้วก็เคยทำตามร้านอาหารตามโรงแรมเราก็จำเอาครับผม
ย่างกันหลังร้านจนหอมแบบนี้

ไปขอสูตรการหมักเนื้อสูตรเด็ดประจำร้านกันเลยครับ
หมักเลยค่ะเครื่องปรุงวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
ก็มีน้ำมันหอย นี่น้ำมันหอยใส่เลย
ซอสไทยปรุงรส ค่ะ ซอสญี่ปุ่นครับ แล้วก็
แล้วก็ให้หอมต้องใส่ข้าวคั่วไทย

เวลาหมักต้องหมักเขย่าอย่างนี้อย่าไปให้มันเนื้อขาด
ก็คือหมักปั๊บแล้วเราก็เอาไปย่างได้เลย

ทั้งสูตรการหมักและการย่าง
เตาถ่านร้อนควันขโมงแบบนี้เนี่ย
เอาเป็นว่าตามน้องใบตองไปชิมกันเลยครับ
มาแล้วค่ะใครที่เป็นสายเนื้อสายปิ้งย่างห้ามพลาดเลย
เมนูนี้นะคะเป็นริปอายจานละสามร้อยบาท
อันนี้คือคอหมูย่างและไส้ย่างนะคะ
บาทเท่านั้นจ้า

พอจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วเขาจะแบบ
เปรี้ยวเค็มเผ็ดหอมข้าวคั่ว
ไส้ย่างแบบแห้งแต่ไม่เหนียว
มันมันกรอบนอกนุ่มในหนึบหนึบริบอายนี้
เราจะให้ทีมงานของเรามาร่วมชิมและพิจารณาค่ะ
เป็นไงคะหน้าตาดูมีความสุข
นุ่มมากแล้วก็ฉ่ำแล้วพอติดมันก็คือแบบยิ่งได้รสชาติของเนื้อไป

พอกินกับน้ำจิ้มแจ่วอันนี้คือแบบแซ่บมากเลยอะ
บรรยากาศด้านข้างคือสวยงามมากเป็นเวลซิตี้กรุงเทพมหานครเลย
เรียกได้ว่าได้ทั้งความอร่อยและเคล็ดลับริมทางสร้างเงินของทั้งสองร้านกันไปแล้ว
คุณผู้ชมก็ลองไปปรับใช้เพื่อจะเป็นเคล็ดลับในการสร้างอาชีพได้เลยนะครับ
ต่อไปใครที่ชื่นชอบอาหารฮาลานห้ามพลาดจะพาคุณผู้ชมไปกินของอร่อย
รสชาติเนี่ยเข้มข้นรับรองว่าถูกอกถูกใจ
ทั้งลูกค้าขาจรและขาประจำแน่นอนจะเป็นร้านไหนตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงกับใบตองวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาตามหาร้านฮาลาลชื่อดังย่านลาดปลาเค้าค่ะ
เขาบอกว่าร้านนี้นะเด็ดเรื่องของไก่สะเต๊ะข้าวหมกไก่ซุปเนื้ออะไรต่างเยอะแยะมากมายเลย
ยอดขายเนี่ยสี่หมื่นบาทต่อวันนะจ๊ะ

และชื่อร้านของเขาที่ว่านาเดียอร่อยเหาะเนี่ย
จะอร่อยเหาะจริงหรือเปล่าตามไปหาคำตอบกันค่ะ
นะครับน้องใบตองต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าร้านนาดี

ตั้งอยู่ที่ซอยลาดประเขาเจ็ดสิบแปดหรือตลาดรามินทากม

ขายตั้งแต่ร้านอยู่ริมถนนเริ่มขายไม่กี่เมนู
จนวันนี้เนี่ยครับมีให้เลือกกว่าหนึ่งร้อยเมนูกันเลยทีเดียว

มะจ๋าก่อนอื่นเลยหนูมีคำถามว่าชื่อร้านนาเดียอร่อยห่อเนี่ยมาจากไหนคะ
ชื่อลูกสาว นาเดียคือชื่อลูกสาว
แล้วอร่อยเหาะเนี่ยคือยังไง
เมื่อก่อนที่เขามาถ่ายถ่ายรายการเขาก็บอกว่าอร่อยเกือบทุกอย่างอร่อย
ห่อไปเลย ก็เลยตั้งชื่อต่อเลยว่าเป็นนาเดียอร่อยห่อ
แล้วมาเอาเมนูการทำอาหารต่างเอาสูตรมาจากไหน
ก็ที่บ้านชอบทำกับข้าวตอนเด็กแม่ก็จะให้ทำกับข้าว
ดูจากสูตรลองผิดลองถูก ทำไป ปรับไป ทำไป ปรับไป
ก็คือเป็นสูตรของที่บ้านของม้าเองเลยใช่ไหมคะ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ แล้วมีอะไร อีก อ้าวเข้า มาทางนี้เลย ค่ะ
อันนี้เป็นพวกซุปอะค่ะซุปเนื้อซุป เอ็นแล้วก็มีพวกมัสมั่น อ๋อ
เขาว่าที่นี่มีเมนูเด็ดเยอะมากเลยเมนูไหนขายดีสุดคะ

ใช้ข้าวประมาณยี่สิบลิตร ไก่ คือเยอะมากแล้วแล้วไก่อย่างเงี้ยมา
ก็ประมาณสามสิบโล โห

ซึ่งการทำข้าวหมกไก่เนี่ยก็จะมีหัวใจสำคัญอยู่สองส่วน
นั่นก็คือส่วนเนื้อไก่และตัวข้าวหมกนั่นเองล่ะครับ
ขั้นตอนการต้มไก่วัตถุดิบก็จะมี
ผงกะหรี่นมสดน้ำตาลเกลือสีผสมอาหาร
และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือหอมแดงรากผักชีและกระเทียม
นำมาปั่นรวมกันเพื่อให้ได้เครื่องข้าวหมกสูตรของทางร้าน
จากนั้นนำทุกอย่างใส่รวมกันในหม้อเติมน้ำเปล่า
และทำการคลุกเคล้าให้เครื่องเทศเนี่ยและวัตถุดิบทุกอย่างเข้ากัน
ตั้งไฟต้มไว้ประมาณสี่สิบห้านาทีก็จะได้เนื้อไก่สีเหลืองเนื้อนุ่มแล้วล่ะครับ
ต่อเนื่องกันเลยครับกับการทำข้าวหมกเมื่อไก่สุกได้ที่แล้ว
ก็ช้อนเนื้อไก่แยกออกมาจากนั้นก็ใส่ใบเตยตามด้วยมะเขือเทศลงไป
และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือข้าวหอมมะลิซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ย
ต้องใช้ความพิถีพิถันมากเลยจริง
เพราะจะต้องกวนข้าวไปเรื่อยจนเมล็ดข้าวเนี่ยขึ้นหม้อ
ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
แต่ของอร่อยของร้านนาเดียอร่อยเหาะยังไม่หมดเพียงเท่านี้
พักสักครู่เดียวกลับมาชมกันต่อช่วงหน้าครับ
อยากรวยขึ้น อยาก สบายพี่ชายเขามาชวนอยากรวยขึ้น

ก็อีกประมาณห้าล้าน ก็หมดเลย

คนเป็นพี่อะน้ำตาตกในนะ
ถ้าไม่ได้ช่วยตรงนี้ตายไปตายตามไม่หลับแน่นอน เศรษฐีป้ายแด
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้งวันนี้สินแสชัยของเราขอพามาที่วิหารแปดเซียนแปดริ้ว
โดยมูลนิธิสว่างศรัทธาธรรมสถานจังหวัดฉะเชิงเซา
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ
เพราะรวมไว้ด้วยเทพเจ้าหลายต่อหลายองค์เลยทีเดียว
แถมยังเป็นมูลนิธิที่ส่งเสริมเรื่องของการทำบุญ
ช่วยเหลือผู้ยากร้ายอีกด้วยล่ะครับ
เรียกว่ามาที่เดียวก็ครบทั้งเรื่องความเจริญรุ่งเรือง
ค้าขายร่ำรวยไปจนถึงขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างกันเลยล่ะครับ
ซึ่งที่แห่งนี้จะมีจุดไหนที่ต้องเข้ามาสักการะกันบ้าง
ให้สินแสชัยช่วยพาไปหน่อยครับ
องค์พระศรีอริยเมตไตรมหาพระโพธิสัตว์นะครับ
หรืออีกชื่อหนึ่งปู้กุ้ยฮุก
คำว่าปู้กุยแปลว่าร่ำรวยและอุปถัมภ์ค้ำชู
เพราะฉะนั้นผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน
ก็มาอธิษฐานกับองค์ผู้กุ้ยฮุก

และมีโอกาสนะดีๆในชีวิต
รับรองท่านที่มากราบปู่กุยฮุก

ทุกท่านที่มาที่สถานธรรมแห่งนี้แล้วนะครับ
ขาดไม่ได้ก็คือองค์เทวบุตร
ฮกลกซิ่วและปู้กุย
องค์นี้ก็คือหกลกก็คือเสริมบารมี
หกก็คือเทวบุตรที่ส่งเสริมวาสนา
และซิลก็คือหมายถึงอายุยืน
แล้วก็ปราศจากโรคปราศจากภัย
กุยแปลว่ายศฐานบันดาลศักดิ์
หรือส่งเสริมอุปถัมภ์ค้ำชู

คำว่าปูให้เกิดความร่ำรวย
เพราะฉะนั้นองค์เทวบุตรห้าองค์นี้นะครับ
ส่วนมากนิยมนะครับเอาท็อฟฟี่มาถวายแก่ท่าน

คือเป็นที่ปฏิสถานขององค์ประธานศาล
และองค์ที่เป็นประธานของอาจารย์ทั้งหมด

อีกเรื่องหนึ่งก็คือในทุกวันอาทิตย์ที่นี่จะมีอัญเชิญก็คือองค์เทพหน่าไฉหัว มาประทับทรงโดยผ่านร่างมนุษย์
ใช้ไม้กี ไม้กีก็คือไม้ไม้งามแหละครับ มาเขียนอักษร แปลเป็นภาษาเทพมาเป็นภาษาคนนะครับ
เพื่อปัดเป่าขจัดเพศภัยและเป็นที่ชี้ทางนำทางให้ไปทางสว่างแก่สาธุชนทั้งหลาย
จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ศักดิ์สิทธิ์อีกจุดหนึ่งนะครับมีองค์เทวรูปพระศรีอริยเมตไตรองค์ใหญ่เนี่ยนะครับ
ด้านขวามือพระอรหันต์จี้กงนะครับด้านซ้ายมือของผมนะครับก็คือพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับองค์ใหญ่เหมือนกัน
พระศรีอริยเมตไตรนะครับองค์ใหญ่นี้ใต้ฐานนะครับก็จะมีแก้วสารพัดนึกนะครับ
สาธุชนท่านใดที่อยากจะมาอธิษฐานการงานการเงินยศถาบรรดาลศักดิ์หรืออะไรต่างๆมาขออธิษฐานได้นะครับ
ถ้ามาถึงจุดนี้แล้วก็คือจุดการอธิษฐานขอพรในแก้วสะพัดนึกเนี่ยอันเนี้ย
มีองค์มหาเทพ ยี่สิบแปด ดาวฤกษ์มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ สร้างถูกตามหลัก
ตำราห่วงจุ้ยทุกประการเลยนะครับให้เอามือนะครับมาสัมผัสและอธิษฐาน
ก็จะสำเร็จทุกประการครับผม

จะมีองค์พระศรีอริยเมตไตร

จะสำเร็จร่ำรวยรุ่งเรืองทุกประการนะครับ
นอกจากนี้นะครับสถานธรรมแห่งนี้
ก็ยังมีนะครับลานสิบแปดอรหันต์
และลานทำมาจากหินหยกนะครับ
ท่านผู้ชมดวงไม่ดีก็ดีนะฮะ
กิจการงานไม่ดีก็ดีมาอธิษฐานขอ
ก็จะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชะตาชีวิต
ประสิทธิ์ประสาทพรให้เราเกิดความรุ่งเรือง

แหม ได้ไหว้ขอพร
เพื่อเสริมความเชื่อมั่นในการทำมาหากิน
จากวิหารแปดเซียนแปดริ้วกันจนเต็มอิ่มแล้ว
เราก็ขอกลับไปที่ร้านนาเดียอร่อยเหาะกันอีกครั้ง

ก็พามาล้วงสูตรลับการทำข้าวหมกไก่กันไปเป็นที่เรียบร้อย
มาตามกันต่อเลยครับว่ามะสุจะมีของอร่อยอะไร
มาให้ทุกคนได้ชมกันอีกบ้าง
นอกจากพวกแบบว่าข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อซุปเนื้อซุปไก่
แล้วตรงนี้คือเมนูแกงต่าง
ใช่ เนื้ออบข้าวเนื้อ อบ โอ้

แล้วก็มัสมั่นไก่ก็ชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะอะ
ทุกคนดู อยาก กินอะ อันนี้อะเนี่ย
อันนี้มัสมั่นเนื้อ มัสมั่นเนื้อ โอ้ยน่ากินมาก
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแกงค่ะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวแกง
ก๋วยเตี๋ยวแกง เหมือนก๋วยเตี๋ยวแขกของมุสลิมอะค่ะ

ไก่สะเต๊ะ ไก่สะเต๊ะเนื้อสะเต๊ะ

ถ้าอย่างนั้นขอลองได้ไหม

หนูจะกินไก่สะเต๊ะแต่ม้าบอกน้ำจิ้มหมด
ใช่ ช่วยกันทำ ไม่เป็นไร เอออย่างนี้แหละไปไปไปไปไปไปไป
แหมก็ของโปรดอะเนาะน้ำจิ้มหมดเลยขอทำเองซะเลย
ไม่รู้ว่าอยากชิมน้ำจิ้มหรือจะแอบล้วงสูตรลับจากมะสุมาฝาก

เริ่มต้นก็คือ ใส่เกลือโอเค ใส่หัวกะทินะคะ ใส่มะขามเปี
คือใส่ทุกอย่างลงไปเลย ยังไม่ให้มันเดือดเพราะถ้าเดือดมันจะแตกมัน
อ๋อ สวยละ แตกมันแล้วมันจะไม่อร่อย มันจะไม่มัน
ใส่น้ำมัน ใส่ ประมาณ ครึ่ง หนึ่งอ่าเตรียม ผัดเครื่องแกงนะคะ
อันนี้พริกเผาใช่ไหมแม่แล้วก็ อันนี้พริก แกง พริกเผาก็ พริกแกงเผ็ด
อันนี้คืออะไรมะ อันนี้ยี่หร่าใส่ให้กลิ่น ยี่หร่ากับลูกผักชี
เดี๋ยวเตรียมเอานี้ใส่ เลย ใส่เลยไหมมะอามาใส่เลย
ตาลปี๊บแล้วก็ใส่ถั่ว ถั่วป่นที่เราคั่วไว้ถั่ว

หนูจะช่วยคนมา คนให้น้ำตาลปี๊บมันละลายเราก็ทิ้งไม่ได้ แล้ว ก็เบาไฟให้อ่อน อ่า โอเค
ได้สูตรน้ำจิ้มสะเต๊ะกันไปเป็นที่เรียบร้อย
ก็เหลือแค่นำตัวน้ำจิ้มไปเคี่ยวและตั้งไฟอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็จะได้น้ำจิ้มรสเด็ดของทางร้านแล้วล่ะครับ
ก่อนจะไปชิมอาหารกับน้องใบตองแวะเอาใจสายเนื้อกันสักหน่อย
กับเมนูซุปเนื้อของร้านนาเดียอร่อยเหาะ
เด็ดอยู่ที่น้ำสต๊อกเนื้อของที่ร้าน
เพราะเขาใช้ส่วนกระดูกสันหลังเนื้อสามชั้นและเอ็น
เอามาทำน้ำสต๊อกส่วนวัตถุดิบอื่นอื่นก็คือ
อบเชยขิงและเครื่องปรุงสามสหาย
ได้แก่รากผักชีกระเทียมและพริกไทยที่ปั่นรวมกัน
เติมน้ำเปล่าตามด้วยมะเขือเทศและหัวหอมใหญ่
ก็จะได้น้ำสต๊อกที่หอมรสชาติกลมกล่อมแล้วล่ะครับ
ซึ่งขั้นตอนนี้มัสสุกระซิบว่าต้องใช้ความอดทนพอสมควร
เพราะต้องใช้เวลาในการตุ๋นยาวถึงห้าชั่วโมง
เพื่อให้ได้เนื้อที่เปื่อยนุ่ม
จากนั้นก็ตักขึ้นมาพักไว้รอนำมาปรุงเป็นซุปเนื้อนั่นเอง
ซึ่งซุปเนื้อที่มะสุกำลังทำอยู่นั้น
เป็นซุปเนื้อที่ใช้ส่วนหางเนื้อเปื่อยและเอ็นแก้ว
ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากตักน้ำสต๊อกเนื้อราดลงไป
ตั้งไฟให้ร้อนสักหน่อย
จากนั้นก็นำไปปรุงรสด้วยพริกน้ำปลามะนาว
ตบท้ายด้วยหอมเจียวก็จะได้ซุปเนื้อสุดแซ่บแล้วล่ะครับ
จะชิม ข้าวหมก ไก่ก่อนเลยนี่คือน้ำจิ้มข้าวหมกไก่ใช่ไหม โอ้ อ่าเชิญเลย ค่ะ ใช่

ฉายาอร่อยเหาะขนาดนี้

แล้วไอ้ตัวน้ำจิ้มที่เป็นเหมือนซีฟู้ดอะมันช่วยตัดความแบบว่าเลี่ยน
ให้เป็นแบบเปรี้ยวอมเปรี้ยวทีนี้ขอไปที่เมนูนี้ก่อน

ไก่สะเต๊ะที่มีเนื้อมีความมันแบบชำแล้วมีความหนึบหนึบ
ทุกทีอะเขาจะใช้เนื้ออก เนื้ออกมันก็จะแห้ง
แต่เนี่ยเราใช้เนื้อสะโพกแล้วเอามาแลกกระดูกออกแล้วหนังออกแล้วก็หมัก
เหมือนไก่ปิ้งผสมกับสะเต๊ะ แล้วออกมาเป็นไก่ไม่มีกระดูกอะ
เฮ้ยพอจิ้มกับน้ำจิ้มเนี้ยมันเข้ากันมากเลยมันอร่อยแบบลงตัวพอดิบ

ถ้าแบบมันกลมกล่อมมันไม่ได้มีรสอะไรนำโดดออกมา
และไก่มะยังคงคอนเซ็ปต์ไก่ใหญ่และนุ่ม
อร่อยอะ
ไก่นุ่มเปื่อยกำลังดีมันฝรั่งมันให้ความหนึบหนึบเนาะ
แล้วก็ถั่วลิสงอะมันหอมมัน รสชาติแบบเข้มข้นกลมกล่อม
เปรี้ยวหวานและเค็มตำอะมาถึงเมนูสุดท้าย
รูดปรื๊ดเลยจ้ะตีนมาเต็มใช้คำนี้ได้ไหม
หืมไม่เสียแรงเคี้ยวอะ เอา จริงนะถ้าไม่ชื่น ใจอะ
ถ่ายอะจะดูดอย่างนี้ อะแต่อันนี้ถ่าย เอ้าถ่ายไว้
ตีนไก่มะจะมีความหอมอะแล้วมันเปื่อยอะ
รสชาติน้ำซุปมะคือคล่องคอกินแล้วมันโล่งอะทุกคน
ใครที่แบบชอบรสจัดจ้านอะอันนี้กินแล้วมันพูดง่ายนะ
สดชื่น เออพูดอย่างนั้นแหละจะพูดอย่างนั้นแหละ หางเมาอะ
เห็นน้องใบตองกินอย่างอร่อยแล้วแถมยังมีลูกค้าเข้าร้านยังไม่ขาดสายแบบนี้
มัสสุคงหายเหนื่อยเลยใช่ไหมล่ะครับแต่กว่าจะประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ได้
มาสุแกเนี่ยก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเรียกว่าเป็นนางฟ้าตกสวรรค์เลยก็ว่าได้
จากที่เคยมีฐานะทรัพย์สินเงินทองมากมายสู่การเป็นหนี้ถึงสิบล้านบาท
ต้องขายทุกอย่างทิ้งเพื่อประคองครอบครัวหญิงแกร่งคนนี้ผ่านอะไรมาบ้าง
ให้มัสสุเล่าให้เราฟังกันหน่อยดีกว่าครับ คือจริงๆเริ่มต้นเนี่ย
ทางบ้านก็อยู่ในจุดที่สุขสบายดีไม่ได้มีปัญหาเรื่องการงงการเงินอะไร
แต่มันมีจุดเปลี่ยนคือทำไมเราถึงเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมา
เราลงทุนเขาลงแรงแล้วเราจะเก็บผลประโยชน์กับเขาให้เขาทำ
ให้ คนในพื้นที่ทำก็เอาไปลงทุน เอาบ้านไปจำนองใช่ไหมปรากฏว่า
เอาบ้านเข้าแบงค์ทองก็ร้อยกว่าบาทก็ ขายทิ้งไป ค่ะ

ซื้อเรือ ซื้อเรือดูดทราย

สรุปเขาหลอกเรา
ซื้อที่แต่ที่ไม่มีทราย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็เจ๊งแล้ว

ไม่ประสบความสำเร็จกับการที่จะทำธุรกิจ

แล้วคุยกับแฟนว่าจะทำยังไง

เราก็บอกแล้วถ้าอย่างนี้เราไม่ไหวหรอก

ก็เราก็คิดว่าเออทำไงดี

เขาไม่ขายแล้วก๋วยเตี๋ยวเขาขายไม่ดี

ถ้าขายดีจะผ่อนให้

เมนูแรกคือข้าวหมกไก่
ข้าวมันไก่ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าว มันไก่อ๋อ

แล้วก็มันมีจุดเปลี่ยนก็คือว่า

แต่เกิดเหตุการณ์เฉียดตายเลย ใช่

เราก็จะมานั่งตรงริมถนน

พุ่งเข้ามาในร้าน

แล้วมันก็ชนกลางร้านโต๊ะเก้าอี้เราก็ไปหมดเลย

แต่วันนั้นมันขายดีมันหมดเร็ว

ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งที่คิดว่า
เราควรจะหาร้านที่มันเป็นหลักแหล่งไหม

ก็คือมาเจอที่ตรงนี้เป็นไงลูกค้าดีไหมคะ?

ลูกน้องอะสิบแปดคน

เก่ง คล่องแคล่วดีทุกอย่างแคล่วอย่างนี้อ่า

สงสารเอาผัวมัน มาทำ อืม
ก็ชวนพี่สาวมันมาทำ

เราตั้งไว้เราก็ไว้ใจนะ

แต่มันเอาตังค์ร้อยหนึ่งเก็บกระเป๋า

ออกกันหมดเลยเหรอ สามคนมะคิดว่าโดนไปเป็นหลักแสนเลยไหม มากกว่าเลยเหรอ หลายแสนให้ออก มากกว่านะ เออมากกว่าหลายแสน ซึ่งจากเหตุการณ์

ได้อย่างพี่เมพี่ชายแท้ให้ขึ้นมาจากจังหวัดตรัง

ที่ทำให้พี่เมย์ตัดสินใจมาช่วยมะสุ
โดยไม่มีข้อแม้นั้นคืออะไร
ให้พี่เมย์ช่วยเล่าให้ฟังกันหน่อยครับ
แล้วเขาบอกเขาถ้าเขาให้ดูเรื่องร้านด้วย

ก็ตอนนี้นะพี่ดูแลเรื่องการบริหารร้าน
ดูแลลูกค้าดูแลลูกน้อง ค่ะอื
คือเขาอายุก็มากขึ้นแล้วเขาดูแลเรื่องการผลิต
พี่เมย์เนี่ยเป็นคนที่ไปลงทุนกับมะ
ตอนนั้นพี่ทำธุรกิจอยู่หลายอย่าง ค่ะอืม
ก็เลยชวนเขาว่ามาทำธุรกิจไหม

เอาบ้านเอาอะไรไปเข้าแบงค์เพื่อจะมาลงทุนกับพี่

อืม จากกายสบายๆกับน้องกลายมาเป็นหนี้ น้องจากเดิมที่อยู่สบายนั่งกินนอนกิน
ไม่ได้ นั่งกิน นอนกิน กลับกาต้องมาเข็น เข็น รถอะ คนเป็นพี่อะน้ำตาตกในนะ มาเข็น รถ ขายของ
แต่นี่ว่าตอนนั้นมันช่วยอะไรไม่ได้ทุกอย่างทุกพี่ก็แย่น้องยิ่งแย่เข้าไป
เรารู้สึกว่าเราเป็นคนชวน เขา ใช่ไหมคะเราเป็นใช่ ใช่มัน มันอะไรที่อยู่ในใจเราตลอดเวลาเลยอะ
ถ้ามีอะไรที่พี่คนนี้ช่วยได้ขอให้บอกมาคำเดียว
ถ้าไม่ได้ช่วยตรงนี้ตายไปตายตามไม่หลับแน่นอน
พี่เมย์ก็เป็นคนบอกให้ม้าเอาทองไปจำนำเลยจำได้ไหมทองตอนนั้นเท่าไหร่ นั้นน่ะ โอ้โหหลาย
เป็นร้อยบาท เหยียบเหยียบนะเพชรด้วยนะ เพชรแต่งงาน
เขาอะ ทุกอย่างเลยนะทั้งสร้อยทั้งเลสทั้งอะไรทุกอย่างเลย ค่ะ แหวน
โรงจำนำถามว่าเอาหมดนี่เลยเหรอ เยอะมาก
คนถือไปอะ มือสั่นนะ กำเหงื่อออกมือเลย
พี่เมย์มีอะไรอยากจะบอกกับมะไหม อืม ก็ พี่รักน้องทุกคน
ที่ผ่านมาก็คือมันมันเราไม่ได้ตั้งใจให้เกิด นะ ใช่ หนูว่า
ก็ขอบ ขอบคุณน้องที่ยังเข้าใจพี่ เข้าใจ
ไม่เคยพูดอะไรให้พี่ต้องกลับไปคิดมากแต่พี่เป็นคนคิดเอง
คือทั้งหมดอะม้าไม่เคยบอกไม่เคย ไม่เคยจะบอกเป็นเพราะมึงอะไร
เพียงแต่เขาเห็นเรามีน้ำตาแล้วเขาก็รู้แล้วว่าเออมันต้อง เราไม่
รู้ในใจเลยว่าวันนี้มันต้องมีอะไรกัน อืม
เครียด ทุกคนปัญหาทุกคนมันมีทุกคน ขออย่างเดียวคือกำลังใจ อืม
พี่บอกไว้อย่างหนึ่งนะ ถึงแม้จะล้มกี่ครั้งก็ตามนะ
เราอย่าไปท้อ ในเมื่อครั้งหนึ่งถ้าเราลุกได้ครั้งแรกครั้งเดียว อืม
เราจะไม่เคยล้มอีกเลย เป็นสายสัมพันธ์พี่น้องครอบครัวมันไม่มีวันตัดกันขาด
ต่อให้เจออุปสรรคอะไรเราก็จะประคับประคองจับมือข้างๆกันตลอดไป
ฝากร้านเลยค่ะ อะลุงฝาก ลุง อ่าลุงฝาก ให้ลุงฝากเหรอ เรียกลุงเนาะ ก็ค

สำหรับวันนี้หมดเวลาของเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะคะ
กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นค่ะ

ถ้ายังไม่หนำใจดูอีกที

เราก็เคี่ยวถั่วสุก